ไปเพิ่มรอยยิ้มให้กับเด็กกันต่อที่จันทบุรีครับแม่
คือไอ้รถแบบนี้ก็ไม่คิดนะว่าจะตกแต่งได้ขนาดนี้
มันเป็นรถคอกอะครับหรือว่ารถที่มีรั้วล้อมรอบอะฮะลองไปดูครับ

พ่อแม่ เอาหอบสูงไปลูกพ่อไม่ถึง เอาแถวบนสุดพ่อ

เงียบเลยคุณรสลินคุณก็ไม่ช่วยผมเลย โอ้โห
ไม่นัดไม่หาพาเพื่อนเครียดอีก

นี่แหละครับความสุขแบบเด็กครับ
โอ้โหนี่คือรถรั้วปันสุก

บางคนก็ขอลอกเรียนแบบเดี๋ยวจะเอาไปทำบ้าง

ตะบนตะกาดเงา
น่าจะตะกาดเงามากกว่าขออภัยนะครับ

ทางวัดเนี่ยนะฮะให้ชาวบ้านเนี่ยตั้งโรงทาน

ของคลิปนะครับจึงมาคิดกับพี่ชายบอกจะทำอะไรดีเรา
คิดดีคิดดีคิดดีพี่ชายบอกทำรถรั้วปันสุกนี่ฮะ
เพราะเอารถที่มีรั้ว ล้อมรอบหรือว่ามีคอกเนี่ยนะครับเอามาติดขนมขบเคี้ยวนะฮะ
ยี่ห้อไหนอะไรยังไงติดทั้งหมดเลยให้เต็มก็ใช้งบประมาณไปประมาณ สามพัน บาทนะครับ
สำหรับการติดเหล็กนะฮะแล้วก็เอามาเจาะให้เด็กเลือกหยิบกันตามใจชอบเลย
โดยกำหนดให้หยิบได้สองห่อต่อคนเท่านั้น สองห่อต่อคนเท่านั้น
หยิบกันอย่างมีความสุขเจ้าของคลิปก็มีความสุขคนเห็นก็มีความสุข
มีความสุขกันทุกคนเลยฮะโอ้ใจดีจริง ใจดีมากน่ารักมากๆนะฮะ